คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่ฉะเชิงเทราค่ะ
ก็ต้องเตือนเรื่องของการดูแลลูกหลานนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วจังหวะการตัดสินใจคงยังแบบไม่ค่อยทันอะ
มีหมาวิ่งตัดหน้าแล้วเบรกไม่ทันแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เด็กที่ว่านี้ก็คือเด็กผู้หญิงอายุสิบสามเป็นคนขี่
คนซ้อนนี่อายุเจ็ดขวบเองนะคะไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดร้านขายของชำซอยหมอนทองซอยหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านเบรกไม่ทันชนหมาที่วิ่งตัดหน้า
รถล้มจนเด็กสลบเลยนะคะ
แต่หลายคนบอกว่าถ้าหมาวิ่งตัดหน้ายิ่งหักหลบก็ยิ่งอันตรายใช่ไหม
ก็เลยไม่รู้ยังไงแต่เด็กคือก็พุ่งชนเลยอะนะคะ
แล้วรถก็ล้มอยู่ดีอะค่ะแล้วก็บาดเจ็บจนน้องสลบไปเลยนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
เกรียงศักดิ์อายุสี่สิบหกปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาบอกว่า
เด็กหญิงจิราพรอายุสิบสามเป็นคนขี่นะคะ
เด็กชายอัครพลอายุแค่เจ็ดขวบซ้อนท้ายมาคือจะกลับบ้านค่ะ
ละศีลอดเป็นช่วงเดือนรมดรถือศีลอดของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
ก็พอไปถึงจุดเกิดเหตุ รถจักรยานยนต์ก็ขี่มาเร็วด้วยแหละ
วกกับตกใจด้วยแหละที่หมาวิ่งตัดหน้าเด็กก็คงทำอะไรไม่ถูก
ด้วยความเป็นเด็กด้วยนะคะเบรกก็ไม่ทันจะหลบก็ไม่ได้หลบ
พุ่งชนไปทั้งคนทั้งหมานี่ก็กลิ้งไป
คือตัวน้องผู้ชายที่อายุเจ็ดขวบที่ซ้อนน้องหมดสติ
ส่วนน้องผู้หญิงอายุสิบสามที่เป็นคนขี่บาดเจ็บนะคะ
ก็ส่งโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวไปส่วนหมาที่หมาตาย หมาตายคาที่